เหตุการณ์นี้มันเศร้าสลดมันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่ง
คือตัวผู้ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะมือแทง
เขาเป็นสามีภรรยาลักษณะเหมือนเริ่มแยกกันอยู่แล้ว

ทีนี้เนี่ยตัวภรรยาเองก็เหมือนกับคบหาดูใจกับผู้ชายคนใหม่
แล้วกลายเป็นว่าบ้านหลังที่ตัวสามีภรรยาคู่นี้อยู่ด้วยกัน
มันเป็นบ้านที่เขาซื้อกันนะคะ
แล้วชื่อเจ้าของบ้านก็ยังเป็นของตัวผู้ก่อเหตุอยู่เลย
แล้วกลายเป็นว่าคุณผู้ชมวันนั้นเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุมาเจอกับอดีตภรรยาที่บ้าน
ก็จะมารับลูกแล้วมาเห็นเนี่ยมีผู้ชายอะค่ะที่เหมือนเป็นแฟนใหม่ของอดีตภรรยาก็ทะเลาะกัน
สุดท้ายเอามีดควักออกมาแทงเลยค่ะ
ตอนที่ไปถึงอันนี้เมื่อกี้เป็นนาทีตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะคะ
ก็คือนายวัฒนยูรังสุขหรือว่าในทีอายุยี่สิบห้าปี
มันเป็นบ้านหลังหนึ่งนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านแถวเรียบคลองทวีวัฒนา
ตอนนั้นที่ไปเจอเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าเห็นนายทีเนี่ยนอนหายใจรวยลินจมกองเลือด
สภาพเนี่ยนะคะมีถูกอาวุธมีดเนี่ยแทงเข้าที่ลำคอหนึ่งแผลลำตัวด้านซ้ายอีกสี่แผลด้วยกัน
พยายามช่วยเหลือแล้วแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะในเวลาต่อมา
ในจุดบริเวณใกล้เคียงเนี่ยยังมีรถกระบะอิซูซุสีบรอนด้วยนะคะ
ก็คือเป็นของผู้ตายจอดอยู่หน้าบ้าน
เขาบอกว่ามีกล้องวงจรปิดเนี่ยสามตัวหน้าบ้านเหมือนกับลักษณะถูกหันเปลี่ยนทิศทาง
พยานคนนึงค่ะนะคะให้การพยานคนนี้เป็นใคร
เขาบอกว่าตัวเขาเป็นเพื่อนกับหญิงสาวของผู้คือเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ก็เท่ากับเป็นอดีตแล้วล่ะค่ะแต่ว่ายังไปมาหาสู่กันด้วยเรื่องของลูก
ตัวพยานคนนี้ให้การแบบนี้ว่าในตี นะคะหรือว่านายอธิพงศ์อายุสามสิบปี
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แหละที่เกิดเหตุนี่เลือดท่วมอยู่หน้าบ้านตรงนี้เลยนะ
ในตีคนก่อเหตุเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ส่วนคนตายเป็นลูกน้องเก่าของในตีซะด้วย
โดยนะคะทั้งสองคนเคยทำงานขายสินค้าประเภทถุงขยะดำร่วมกัน
นายตีกับนางสาวเอ เขาเป็นสามีภรรยาที่มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุหกขวบ
บ้านหลังนี้เพิ่งจะซื้อนะคะที่เป็นเนี่ยที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะเพิ่งจะซื้ออยู่ร่วมกัน
ต่อมาเขาบอกว่าอันนี้พยานเล่านะนางเสาเอมีการแอบคบหานะคะ
แอบคบหากับนายทีก็คือเป็นลูกน้องเก่าของสามี คือแอบคบหากัน
แล้วก็มีการพูดคุยติดต่อกันวันเกิดเหตุเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านก็คือในตีไม่อยู่บ้าน
ตัวผู้ก่อเหตุทีนี้ในทีก็เลยขับรถมาหานางสาวเอนามสมมุติคนนี้
เป็นจังหวะเดียวกันปรากฏในตีอยู่ดีกลับมาที่บ้านเพราะจะมารับลูกชาย
ก็มาเจอกันกับตัวในที แน่นอนว่าตอนนั้นค่ะในตีรู้สึกเลยว่าเฮ้ยจะให้ลูกอะมาเห็นตอนแฟนตอนแม่เนี่ยอยู่กับผู้ชายคนใหม่เนี่ย
ไปแล้วนะนะแล้วลูกเนี่ยก็จะมาวันเสาร์ที่บ้านเกิดเหตุ
ก็เป็นบ้านของตนกับอดีตสามีซึ่งเอาจริงจริงแหละ
ก็ซื้อร่วมกันนั่นแหละค่ะก่อนเกิดเหตุสามีบอกว่า
ติดต่อกันไม่ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยกำลังคุยกับงาน
แล้วอยู่ดีเนี่ยก็โผล่มาที่บ้านแล้วก็กลายเป็นเรื่องนะคะ
เพราะว่ามาแทงแฟนใหม่เสียชีวิตนั่นเองค่ะ